งานประเพณีชักพระหรือลากพระเป็นงานบุญรื่นเริงประจำปีของชาวภาคใต้
และเชื่อกันว่าการลากพระจะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล
จึงนิยมตกแต่งเรือรถหรือล้อเลื่อนสำหรับลากพระเป็นรูปพญานาค
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการให้น้ำแก่มนุษยโลก
เรือที่ใช้ชักพระจะใช้เรือเพรียวเป็นเรือชักลากและมักจะมีการแข่งขันฝีพายกันด้วย
ส่วนเรือพระจะใช้เรือขนาดใหญ่สำหรับตั้งนมพระหรือพนมพระ
ซึ่งก็คือบุษบกสำหรับวางพระพุทธรูป
มีเชือกเส้นโตที่ส่วนหัวและท้ายข้างละสองเส้นสำหรับชักลากและแย่งเรือพระกัน
มีโพนสองโมงหนึ่งสำหรับตีประโคมระหว่างลากพระ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหา